และอีกหนึ่งทีมเนี่ยคือแชมป์เก่าอย่างเกาหลีใต้นะครับ
ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยการจับสลากตั้งแต่ในช่วงประมาณสักบ่ายเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
โปรแกรมทีมไทยในรายการนี้เกมแรก
มิถุนายนพบกับทางเวียดนามนะครับ
นัดสอง ห้ามิถุนายนเจอมาเลเซียแล้วก็นัดสามเนี่ย

หลังจากผลการจับสลากออกมาทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะกุญซือ
ชุดนี้ก็บอกว่าการเจอเวียดนามมาเลถือเป็นเรื่องที่โชคดีมาก
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยได้ดูฟอร์มการแข่งขันในการ
แชมป์อาเซียนทุกกลุ่มอยู่แล้วนะครับทำให้ทีมสเกาะทำงานได้ง่ายขึ้น
และการเจอกับเวียดนามแล้วก็มาเลเซียก็ไม่รู้ว่าเจอในซีเกมอีกหรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดเจออีกเนี่ยก็เชื่อว่าฟ้ามาลิขิตไปแล้วนะครับ
แล้วก็ตั้งเป้าจะเก็บอย่างน้อยหกแต้มนะครับจากสองทีมนี้ให้ได้เลยนะครับ
มาเลเซียทีมจากโถสามแล้วก็มองโกเลียทีมจากโถสี่
ก่อนจะมีการจับสลากแบ่งสายอีกครั้ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้
รอบนี้จะคัดแชมป์กลุ่มหกทีมบวกกับรองแชมป์ที่ดีที่สุด ห้าจากหกกลุ่มนะครับ
รวมเป็นสิบเอ็ดทีมก็จะเข้าไปเล่นในรอบสุดท้าย
วันที่สิบหกมิถุนายนถึงสิบหกกรกฎาคม
จีนจะเป็นเจ้าภาพมีสิบสามชาติรออยู่แล้วนะครับ
ส่วนเมื่อวานครับไทยลีกมีการจัดงานเหมือนเดิมนะครับ
คู่เอกเนี่ยโฟกัสไปที่สมุทรประการเจอกับประจวบนะครับ

ทางโยชิดะหัวหน้าผู้สอนของเขี้ยวสมุทรก็บอกว่า
เป็นเกมสำคัญต้องการสามแต้ม
กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่ต้องแข่งบอลถ้วย

ว่าจะสร้างโอกาสและครองเกมได้เยอะแต่ยิงไม่ได้
สิ่งนี้เป็นปัญหาแล้วก็ต้องรีบจัดการให้เร็วที่สุด
แม้ว่าจะไม่สามารถแก้ไขได้ในทันที

ส่วนบำรุงบุญพรมผู้ช่วยผู้สอนของประจวบก็บอกนะครับว่า
ชื่นชมน้องกับสองเกมที่ผ่านมาที่คว้าสามแต้ม

ก็มั่นใจว่าจะชนะสมุทรประการเหมือนกันนะครับ
และความพร้อมไม่มีใครติดโทษแบนเลย
ตัวเจ็บก็เป็นคนเดิมที่เหลือก็ฟิตสมบูรณ์
ที่ผ่านมาวินัยเกมรับดีขึ้น

จากนี้เน้นทุกเกมตั้งเป้าว่า
จะเก็บรวมทั้งหมดสามสิบสามแต้มนะครับ
ก็คิดว่าจะอยู่รอดบนไทยลีกต่อไปได้
โปรแกรมคู่นี้แข่งขันยี่สิบกุมภาพันธ์
ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ